ก็ทำให้เราได้ติดตามอีกข่าวหนึ่ง
เมื่อวานนี้เพิ่งเกิดขึ้นก็คือเครื่องบินเล็กฝึกหัด
ตกเพราะเขาก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเพราะสภาพอากาศแปรปรวน
บินร่วงกัปตันอาจารย์ดับสองนักเรียนเจ็บ
ก็เป็นเหตุค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บสองคนแล้วก็เสียชีวิตอีกสองคนนะคะ
เบื้องต้นดูแล้วเป็นเพราะสภาพอากาศแปรปรวน
แต่ว่าสาเหตุก็ต้องตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่ง
สายเมื่อวานนี้ค่ะเครื่องบินเล็กแบบสี่ที่นั่ง

ตกภายในสนามบินเล็กบ้านป่าคอกตะมนต์ป่าคอกอำเภอทะลังจังหวัดภูเก็ต
พอตกลงมาแบบนี้ก็มีผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็คือนายวัฒนาถิ่นพังงาเป็นกัปตัน
และเรืออากาศโทนรินทวีวัฒน์อาจารย์พิเศษของวิทยาลัยเทคนิคถลางนะคะ
โดยผู้เสียชีวิตทั้งสองคนนั่งบริเวณด้านหน้าของเครื่องบิน
สภาพของเครื่องบินก็พังยับเยินแบบนี้ ใช่ครับ
มีผู้บาดเจ็บสองคนนะคะเป็นนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคทะลาง
ทราบชื่อคือนายอาเดลสแมร์และนางสาวอรวรรณจินดารัฐ
เป็นนักเรียนช่างอากาศยานวิทยาลัยเทคนิคนี่แหละ
ด้านพลตำรวจตรีธีรพลทิพย์เจริญผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต
บอกว่าจากการที่สอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์
เขาบอกว่าเห็นเครื่องเนี่ยเครื่องบินบินอยู่
แล้วก็พยายามที่จะนำเครื่องลงจอด

ก็เหมือนแบบเซไปเซมาเหมือนพยายามบังคับเครื่องอยู่
เขาบอกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีลมแรงด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะฟังเสียงของพลตำรวจตรีธีรพลกันค่ะ
จริงๆแล้วรายละเอียดไม่ทราบมากนะ
ก็สอบถามจากผู้เห็นเหตุการณ์ก็คือเครื่องเนี้ย
ซึ่งช่วงช่วงนี้เนี่ยมันมีพายุฤดูร้อนแล้วก็ภูเก็ตมีพายุมีฝนตกมีอะไรลมค่อนข้างแรง
นะเครื่องบินพยายามจะลงแต่ลงลงไม่ได้ก็
ซึ่งสนามบินก็อยู่ห่างไปไม่กี่ไม่กี่ร้อยเมตร

ตัวนักบินเองเนี่ยทราบว่าเป็นนักบินที่มีประสบการณ์สูง
มีชั่วโมงบินเป็นหลายพันชั่วโมง

คือบนเครื่องจะมีสี่คน
เสียชีวิตสองคนทันทีแล้วก็บาดเจ็บสาหัสอีกสองคนนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตก็คือกัปตันกับครูฝึก
ปตันก็คือคนขับเครื่องบินนี่แหละครับนายวัฒนาถิ่นพังงานะครับ

ส่วนครูฝึกก็คือเรือโทนบรินทวีวัฒน์นะครับ
แล้วก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกสองคน

ใช่โดยเรือโทนรินพานักศึกษาทั้งสองคน
มาดูงานเกี่ยวกับการทำงานของเครื่องบิน
ที่จุดจอดสนามเครื่องบินเล็กภูเก็ตแอร์ปาร์ค
เป็นนักเรียนช่างอากาศยานวิทยาลัยเทคนิคทะหลาง
ใช่ค่ะอาจารย์เขาก็สอนแล้วก็ถือว่ามาฝึกประสบการณ์จริงนะคะ
จริงพามา ยี่สิบเอ็ด คน คนที่มาดูงานเนี่ยนะ
แต่ว่าให้นักศึกษาที่ดูงานขึ้นเครื่องสองคน

นายวัฒนากัปตันพยายามที่จะนำเครื่องลงจอด
แต่ว่าตอนนั้นมีลมพัดแรงก็ยังจอดไม่ได้
ก็ตัดสินใจดึงเครื่องขึ้นเพื่อบินวนรอบบริเวณอีกครั้งหนึ่ง
สุดท้ายมันก็เหมือนเสียหลักสายไปสายมา
แล้วก็ตกกระแทกพื้นอย่างรุนแรงนะคะ
แล้วก็เมื่อกี้ที่ทางผู้การจังหวัดภูเก็ตได้อธิบาย
บอกว่าทางกัปตันจริงแล้วเป็นผู้ที่มีประสบการณ์นะนะ
เพราะว่านักบินมีชั่วโมงบินหลายพันชั่วโมง

เครื่องที่ตกเนี่ยนะอายุการใช้งานก็ประมาณ สามถึงสี่ เดือนเท่านั้นเอง
แต่ว่าตอนเกิดเหตุสภาพลมค่อนข้างแรง
แล้วก็ช่วงนี้พายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในพื้นที่
ลมแรงและอาจจะทำให้เครื่องบินเล็กลงจอดไม่ได้
จึงน่าจะคาดการณ์ว่าสาเหตุเกิดจากสภาพอากาศแปรปรวน
ก็เลยส่งผลให้เกิดเหตุขึ้นนะคะ
แต่ว่าเครื่องบินใหม่แบบนี้
ก็ไม่น่าจะมีความบกพร่องทางด้านของเครื่องยนต์นะ

ยังไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของเครื่องบิน
ไม่น่าจะเป็นของสนามบินด้วยน่าจะเป็นของส่วนตัว
เดี๋ยวเราจะติดตามข้อมูลเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่ง

ล่าสุดนายอาเดลยังโคม่าไม่รู้สึกตัว
มีเลือดออกที่สมองหลายจุด

ก็ยังคงต้องได้รับการดูแล

เพราะว่าทั้งสองถือว่ายังไม่พ้นขีดอันตรายเลย
ใช่นางสาวอรวรรณเขาบอกว่าน่าจะมีอวัยวะบางส่วนที่แตก

น่าจะโดนกระแทกที่ท้องอย่างรุนแรง
คือแพทย์ต้องให้เลือดแล้วก็รอผลกันก่อน
แล้วก็ต้องมีการวางแผนที่บอกว่ายังไม่ผ่าตัดทั้งสอง
เพราะว่าต้องมีการวางแผนในการผ่าตัด
นางสาวอรวรรณยังรู้สึกตัวดี
สามารถให้ดื่มน้ำแล้วก็ให้เลือดแล้วนะฮะ
อาการค่อนข้างจะคงที่แล้วก็เตรียมตัวที่จะผ่าตัดต่อไป
แต่ว่านายอาเดลสแมร์สิ
ตอนนี้ค่อนข้างจะหนักต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
ดูแลเรื่องความดันแล้วก็มีเรื่องของกระดงกระดูก
เชิงกรานและกระดูกขวาเนี่ยกระดูกแขนหักด้วยเหมือนกันนะฮะ